เนี่ยนะคะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แอบเดินทางเข้าบ้านเรา
แล้วก็ถูกคนร้ายที่บ้านเรายิงจนเสียชีวิต
ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะคะ
เป็นคนที่ทางการอินเดียเขาต้องการตัว
ดังนั้นเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าต้องตามตัว
นี่คือเป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
สามารถเอาอันนี้มาเป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้าย
โดยคนร้ายมากันสองคนนะคะแล้วก็บุกมายิง
จนเสียชีวิตที่หน้าวิลล่าหรูในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่คนร้ายกระหน่ำยิงแล้วเนี่ย
คนร้ายนะก็ไปหยิบบางอย่างออกไปจากตัวของผู้ตาย
แล้วก็หลบหนีไปนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
ที่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไป
ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามม.
แล้วก็จุดสามแปดศูนย์รวมทั้งหมดเนี่ยสิบเก้าปลอกค่ะ
ตกอยู่แบบนี้ตำรวจก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เข้าไปดูในห้องของผู้ตายชาวต่างชาติเนี่ยนะคะ
ก็เจอเงินสดจำนวนนึงเจอกัญชาแล้วก็เจอพาสปอร์ตปลอมสองเล่ม
ทีนี้ปมในการสังหารเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้ง
เกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายเพราะพอไปสืบทราบมา
ครับ แต่เขาเนี่ยหนีเข้ามาอยู่ในไทยตั้งแต่ปีห้าเก้า
แล้วตอนที่เข้ามาในไทยเข้ามาด้วยหนังสือเดินทางปลอม
ใช่ครับคือเหตุการณ์นี้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลงไปคลี่คลายคดีนะฮะ
อย่างเมื่อวานรองพบตรพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์เนี่ย
ก็ไปเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะเลยนะในการประชุมคลี่คลายคดี
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคแปดนะครับเพื่อติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
และจากการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์นะฮะโดยตำรวจแคนาดาได้ส่ง
แล้วก็พิมพ์มือของผู้ตายซึ่งเคยต้องโทษคดีอาญาที่แคนาดาเนี่ย
มาเปรียบเทียบกับการพิมพ์มือจากศพจนทราบว่าผู้ตายแล้วจริง
ชื่อว่านายจิมมี่ซิงซานดูไม่ใช่ชื่อว่านายแมนดิฟซิง
ตามที่เคยมีการเสนอข่าวไปตอนต้นจำได้ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เลยต้องเรียกผู้ตายว่านายจิมมี่ซิงซานดูแล้วนะครับ
แล้วก็ยังพบว่าก่อนหน้านี้ทางการแคนาดาได้แจ้งเตือนมาเหมือนกัน
บอกว่านายจิมมี่ผู้ตายถือว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังแล้วก็จะเดินทางเข้าประเทศไทย
โดยใช้หนังสือเดินทางปลอมแล้วก็นายจิมมี่ถูกแจ้งว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังเท่านั้น
เปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้นะครับส่วนเรื่องของปมสังหารเนี่ย
ก็พุ่งไปที่เรื่องของการล้างแค้นหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องของแก๊งต่างฝ่ายต่างที่เป็นแก๊งกันนะนะคุณนะ
ของนายจิมมี่ก็มีแก๊งของมือสังหารก็มี
และน่าจะมีเหตุปมขัดแย้งกันก็เลยมาสังหารกันครั้งนี้นะฮะ ใช่
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่นะคะ
ตอนแรกที่รายงานไปว่านายคนนี้นายจิมมี่ผู้ตายเนี่ย
เป็นคนสัญชาติแคนาดา จริงเขาก็สัญชาติแคนาดานะ

ถอดสัญชาติเพราะทางการแคนาดาถอดสัญชาติเขา

ซึ่งอย่างที่บอกค่ะพอเป็นคดีใหญ่เนี่ยนะคะโอ้โห
ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วก็ตำ
สูจน์หลักฐานตำรวจภูธรภาคแปดชุดสืบสวนกองปราบเนี่ยก็ไปตามตัวคือพยายามตามคนร้ายตั้งแต่จุดที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดูที่บ้านร้างที่อยู่ริมหาดห่างจากหาดประมาณสองร้อยเมตรอะค่ะคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะวิ่งขึ้นจากชายหาด
แล้วก็มาซ่อนอยู่หลังจากก่อเหตุ
ถามว่ากล้องวงจรปิดจับภาพได้ไหมจับภาพได้นะคะ
ตอนที่คนร้ายวิ่งผ่านหลังจากก่อเหตุ
ซึ่งไม่ได้สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าครับ
ทีนี้ต้องไปถามคนที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือชาวเมียนมาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม

ใช่ค่ะเขาเล่าว่าช่วงค่ำของวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยนะ
เห็นเป็นชาวต่างชาติเนี่ยสองคนผู้ชายเดินลัดเลาะจากป่า
ริมถนนราวัยเข้ามาที่โรงเรียนนานาชาติเก่า
แล้วก็มุ่งตรงไปชายหาดหน้าวิลล่า

คือเห็นตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามกุมภา
แล้วพอมาวันที่สี่วันที่เกิดเหตุ

เห็นชาวต่างชาติผู้ชายสองคนเนี่ยมาเส้นทางเดิมเลย
แล้วหลังจากนั้นหมาเห่าคุณผู้ชม
แล้วก็มีเสียงเป็นเสียงเครื่องยนต์ของเรือจากบ้านร้าง
ทีนี้คนที่เขาเป็นพยานเนี่ย
เขาบอกว่าเพิ่งมารู้ว่ามันมีเหตุยิงกัน

ชาวต่างชาติสองคนเนี่ยคือคนที่ก่อเหตุแน่ๆนะคะ ใครก็ไม่ทราบแต่ว่า
คนหนึ่งก็ใส่เสื้อ อะไรอะ ใส่เสื้อใหญ่
ใส่เสื้อขายาวใส่เสื้อยาว

วันที่ซันกำมาแล้วก็นู้ไปแล้วนั่นนู้
แต่วันที่สี่ไม่กลับไหม?
ไม่กลับมาไม่กลับมาพี่ไม่ไม่ไม่เห็น
ทีนี้ทางด้านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องสั่งเลยให้เร่งหาข้อมูลเพิ่มเติม
เพราะพอรู้ว่าทางผู้ตายเนี่ย
ไม่ได้ใช้พาสปอร์ตจริงเป็นพาสปอร์ตปลอม
เป็นชื่อของคนอื่นเดินทางมาจากมาเลเซีย

แล้วพอรู้แล้วว่าใช้ชื่อคนอื่นหรือว่าใช้ปลอมชื่อในการเดินทาง
ก็ต้องมีการติดต่อแหละประสานการทำงานกัน
ทั้งทางแคนาดาด้วยแล้วก็ทางอินเดียนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องกับคดีอะไรในประเทศนั้นบ้าง

วันนี้นะฮะโอ้โหตำรวจชั้นผู้ใหญ่สุด
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะคือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์

พร้อมด้วยพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาม

เพื่อบัญชาการและติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะฮะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประชุมสั่งการชุดคลี่คลายคดี
โดยมีนายตำรวจแคนาดาประจำสารทูตแคนาดาในประเทศไทยเนี่ย
เข้าพบผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
เพื่อติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีด้วยนะครับ
มีรายงานออกมานะครับว่าชุดคลี่คลายคดีได้นำลายนิ้วมือ
ของนายสิงไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลอาทยากรข้ามชาติ
ปรากฏว่าอย่างที่บอกไป
ลายนิ้วมือไปตรงกับชื่ออาชญากรอีกหนึ่งชื่อ
จึงตรวจสอบจนพบประวัติอาชญากรของนายซิง
ในประเทศอินเดียและในแคนาดา
และมีรายงานว่านายจิมมี่ซิงเนี่ยนะฮะ
เป็นที่รู้จักในแวดวงมาเฟีย

มีประวัติอาทยากรรมในแคนาดาและอินเดีย
ถูกในประเทศออกจากแคนาดาเมื่อปี ห้าเก้า
ต่อมาถูกจับกลุ่มที่ประเทศอินเดีย
หลังจากลักลอบเปิดโรงงานผลิตเคตามีน
จากนั้นได้รับการประกันตัวแล้วก็หลบหนีออกนอกประเทศนะครับ

ยังเป็นที่ต้องการตัวของทางการแคนาดา
เนื่องจากมีส่วนผัวพันกับคดีอาจยกรรมหลายคดี
ทำให้แนวทางการสืบสวนเชิงลึก
ให้น้ำหนักไปที่สองคนร้ายอาจจะเป็นมือปืนต่างชาติ
ที่ถูกว่าจ้างมาจากต่างประเทศ
เพื่อปิดบัญชีหรือว่าเก็บนายจิมมี่ซิงนะฮะ
คือประวัติของคนตายก็ไม่ธรรมดา

ก็เจ้าหน้าที่รู้แล้วรู้ทางฝั่งของคนตายแล้ว
ว่ามีประวัติมีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ไทยตำรวจไทย
จะต้องทำการจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้
มือปืนทั้งสองรวมถึงว่าใครเป็นคนสั่งการ
ให้มีการฆ่านายจิมมี่ซิงนั่นเองนะฮะ
ตอนนี้คดีนี้ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากแล้วนะคะ
เชื่อว่าน่าจะไม่นานถึงจะปิดบัญชีคดีนี้ได้